เรียกว่าไม่เข็ดจริงค่ะหนูนาค่ะ

แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ

หนูจ๋าไปขอร่วมทุนร่วมหุ้นกันแบบนี้
เธอบอกว่าเธอไม่เข็ดจ้ะไปฟังเลยค่ะ

เอาทนายไปคุยกันแล้วว่าตกลงจะไกล่เกลี่ย
กันเป็นยังไงก็ก็น่าจะพยายาม
ไก่เกลี่ยออกมาให้ได้ โอเคที่สุดสำหรับ
ยังไม่เข็ดค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ จริงๆยินดีจะร่วมหุ้นกับ

ถามตลอดมีหุ้นไหมคะมีหุ้นไหมอะไรอย่างนี้

ก็อยากที่จะโตขึ้นมาในระดับ
หนึ่งในการที่เริ่มจะมีการทำอย่างอื่นแล้ว

อยากลองทำเนอะแต่กับพี่ดิวก็ถ้าถามว่าตอนนี้ยังมีที่จะทำอะไร
ยังไม่ได้คุยกันเป็นรายละเอียดอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะหุ้นส่วนงานนี่ก็เป็นเพื่อนไป
มีข่าวว่าโดนแฮ็กไอจีไปล่าสุดนางมาอัปเดตให้นะคะว่า
กลับกู้กลับมาได้คืนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกันหรือเปล่า
ไม่เห็นลงรูปมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกันเลยค่ะอะไปฟังเลยดีกว่าว่าเลิกกันแล้วเหรอคะ

ทำงานค่ะไปทำงานได้ทำงานต่างประเทศเยอะค่ะไม่ค่ะปกติค่ะ
ปกติเลยค่ะไม่นะก็ให้ให้เขาทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเราเข้าใจว่าเราก็มีหลายอย่างที่เราต้องรับผิดชอบ
เขาก็มีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบแต่โชคดีตรงที่เราก็มีแบ่งเวลาอะไรเรียบร้อยอยู่แล้ว
เลยค่ะมันก็เลยไม่ค่อยกระทบมากเท่าไหร่ ค่ะ ก็เป็นคู่ที่ลงตัวตัวเล็กเหมือนกัน
ที่เรื่องนี้ดิฉันจะบอกว่าดิฉันเจอมาตลอดทั้งชีวิตเลยสำหรับเรื่องนี้บอกว่า
ทำไมชอบยืนหันหลังคุยอะไรอย่างนี้นะคะผู้ชายหรือเพื่อนเนี่ยชอบแซวกัน
ของเรานี่นะคะก็โดนแซวเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ
เรื่องหน้าอกหน้าใจบอกว่าทำไมมันเล็กจนแทบจะมองหาไม่เห็นเลยว่าอย่างนี้นะคะ โพสต์ตอบกลับ
โดนล้อเยอะนะคะเธอก็เลยชี้แจงเลยแบบโต้กลับแหละ
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าปรี๊ดแตกนะแต่อยากจะให้ที่ให้เหตุผลมากกว่าที่ได้โพสต์ลงไอจีค่ะ
ว่าอยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงและการที่ออกมาบอกให้หลายคนเนี่ย
ไม่อยากให้มามองกันที่ภายนอก ก็ตัวเล็กอะเนาะ
อืม
เป็นหนึ่งในนักแสดงที่แบบอะไรที่เขาแบบเลือกมาให้แบบเทียบคู่กันก็เลยลงไปอ่านคอมเมนต์ดู
แล้วก็เห็นเป็นข้อความแบบว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าใช้หน้าอกไม่ถูกต้อง
แล้วก็ไม่น้อยใจเพราะเราค่อนข้างแฮปปี้กับร่างกายของเราดี
แล้วก็แต่รู้สึกว่ามันต้องมีอีกหลายคนที่